คุณผู้ชมคะจับแล้วนะคะเบนซ์เรซซิ่งคนละคนกัน กับอดีตสามีของคุณ อ่า ครับ
แพท ทีนี้เบนซ์เรซิ่งที่ดิฉันพูดถึงเนี่ยต้องต่อนามสกุลว่าแห่งเมืองตรัง คุณแพท
เมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมคะที่เรานำเสนอข่าวรถกระบะแต่งซิ่งคันหนึ่งเข้าไปในตลาด
ใช่ค่ะพี่บุ๊คแล้วคือพ่อค้าแม่ค้าเขาอยู่กันเต็มเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้ารอปภพยายามตามไปจับกลุ่ม
แล้วจับได้แล้วนะคะรู้ไหมคะว่าสาเหตุที่เขาทำไปเพราะอะไร ก็บอกเครียด เอออยากรู้ฮะ
เครียด มันจะหายไหม เลยต้องเบิ้ลค่ะ เออนั่นสิเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนนะคะ

เห็นไหมคะ พ่อค้าแม่ค้าประชาชนคนทั่วไปแตกตื่นกันทั้งตลาดเลยอะ แล้ว พยายามใช่พยายามจะบอกจะบอกว่าแหล่ป้ายแหล่ป้ายหมายถึงว่าให้ถ่ายป้ายทะเบียนไว้ครับโอ้ ตกใจฮะ
จะได้ตามจับตัวง่ายนะคะ นี่แหละค่ะเป็นความเดือดร้อนที่เขาคนนี้เป็นคนก่อขึ้นนะคะในตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ของเมืองตรังค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุก็คือตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะคะไปเจอกับคุณอำนวยแซ่ห่าวอายุห้าสิบสามปี
ท่านคนนี้เป็นประธานตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงสักประมาณห้าโมงเย็นของวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
ตอนที่ผู้คนเขากำลังจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวซื้อของกันที่ตลาดแล้วคนเต็มตลาดเลยนะ ครับ
อยู่ดีกระบะสีขาวแต่งซิ่งค่ะ ก็ขับเข้ามาในตลาดโดยมีรถของแม่ค้านำหน้ามาก่อนสองคัน
ซึ่งรถของแม่ค้าเขามาทำอะไรล่ะเอาข้าวของลงเพื่อจะขายใช่ไหม
ส่วนรถกระบะคันนั้นค่ะพอเข้ามาถึงก็เบิ้ลเครื่องเลยค่ะ
เสียงดังพ่นควันดำเต็มถนนเต็มตลาดแบบนี้ค่ะนอกจากนี้นอกจากจะคุยกับคุณอำนวยแล้วนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่ถ่ายคลิปนี้ ครับ
คุณทิติมา สุเร นอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็น เจ้าของร้าน ฮันนี่ แฟชั่น นะคะ พอดี ว่ามันมีรถขวางอยู่หน้า ด้านหน้ามันก็ เลยแบบเบิ้ ลรถ
คุณทิติมาบอกว่าเธอได้ยินเสียงรถขับผ่านหน้าร้านคือขับด้วยความเร็วแหละ
สำคัญเลยก็คือหลักฐานถ้าเกิดว่าจะดำเนินคดีกับใคร
ยกมือถือทันใดเลยค่ะแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ให้เราได้เห็นด้วย
แล้วก็ให้เราได้นำเสนอข่าวให้ท่านดูด้วยนะคะ
อาจจะแบบโดนชนได้เพราะว่าตรงนี้มันจะแบบคนพลุกพล่านมากบางทีเด็กก็จะข้ามถนนไปมาแต่ว่าตอนที่ขับมาน่ะเห็นได้ยินเสียงแบบขับเร็วเหมือนสนามรถซิ่งเลยอะค่ะ ตกใจเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีรถมีคนออกมาหรือว่าข้ามถนน
จะโดนชนแน่ หลังเกิดเหตุนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม
ไม่รอดนะคะเพราะรอปภตามไปทัน
หลังจากนั้นตำรวจก็ตามประกบเลยนะคะ

แล้วก็รปภของตลาดช่วยกันจับตัว

เบนส์เรสซิ่งแห่งเมืองตรัง
ถ้าเกิดว่าเอาชื่อจริงนามสกุลจริงก็คือ

อายุยี่สิบเจ็ดปีมีอาชีพค้าขายปลาในตลาด
เราก็ถามวิมลเอ้ยทำแบบนั้นทำไม
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมก็ถามว่าทำทำไม

ผมเครียดเครียดกับปัญหาครอบครัว

แล้วก่อนที่จะออกมาก่อเหตุนะ

ปัญหาเครียดกับครอบครัวน่าจะเป็นปัญหารองละ

ใช่ค่ะไปเสพยาบ้ามาสามเม็ดนะคะ
ส่วนที่เข้ามาพ่นควันดำในตลาด

ก็เลยอยากขอโทษทุกคนและขอรับผิดชอบ

แต่คลิปนี้แชร์ไปว่อนเลยนะ ใช่ค่ะ กลัวกับการแบบว่าเราเครียดอยู่ด้วยเลย มีเรื่องอะไรเครียดอะ ก็เรื่องครอบครัว

คือใน บางที่ก็คือว่าไม่เข้าใจกันอะไรแบบนี้ครับ อืม ก็เลยเสพยา แล้วก็ออกมาขับรถซิ่ง ใช่ครับ
ตอนนั้นก็คิด ในสมอง
คิดว่าอยากระบายอะไรแบบนั้นนะครับ อยากระบาย
แต่อยากระบายนะก็เลยเบิ้ลเครื่องออกมาเสียงดังแบบนี้

ในฐานะที่จบจากตรังนะครับ

วิมลสติสติสติวิมลนะ

การแก้ปัญหาไอ้การทำแบบนี้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะ
ตัวเองได้ความสะใจแล้วก็คดีติดตัวไปด้วย
ยิ่งเครียดนะไอ้ที่เครียดอยู่แล้วนะ
ใช่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คือแจ้งข้อหา
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือเม็ดแอมเฟตามีนนะคะ
แล้วก็ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

แล้วก็ขับรถหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน
แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็ส่งตัววิมล

โดยวิมลนะคะช่วงที่กำลังจะเข้าคุกเนี่ยนะ

บอกว่าก่อนไปรับโทษ

ผมจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเลยค่ะ